มาดูเหตุการณ์ที่ชาวบ้านเนี่ยไปทวงเงินค่าหวยใต้ดิน
ผมพูดตามข่าวเลยนะ หวยใต้ดินจริงๆ เกือบเจ็ดแสนบาท เออ ค่ะ
ซึ่งเจ้ามือเนี่ยเป็นเมียตำรวจ
โอ้โหซับซ้อนมาก

เจ้ามือไม่ยอมจ่ายเดี๋ยวจะเล่าต่อว่าเป็นยังไง
เดี๋ยวไปดูบรรยากาศตอนทวงก่อนดีกว่า
เพจอีซ้อขยี้ข่าวเอาคลิปนี้มาโพสต์ครับ
เป็นการคุยกันที่บ้านหลังหนึ่งในบุรีรำ
มีการเจรจาทวงค่าหวยใต้ดินกันครับ
ชาวบ้านเนี่ยเหมือนว่าจะไปทวงกับเจ้ามือ

งวดนี้งวดเพิ่งผ่านไปเนี่ยสิบหกพฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ย
ถูกหวยแต่กลับไม่ได้เงินเจรจา

ก็ท้าชาวบ้านบอกไปฟ้องเอาสิ
หลังจากนี้นะฮะยังมีหลักฐานที่ชาวบ้านเนี่ย
แชทไลน์มาแทงหวยด้วยนะครับ
คือรางวัลเนี่ยถูกไปเนี่ยเกือบเจ็ดแสนได้อะ
เนี่ยฮะล่าสุดในหมายอายุหกสิบเอ็ดปี
เล่าบอกว่าเขาชอบซื้อหวยใต้ดินนะครับ

เมื่อสองปีที่ผ่านมารู้ว่าอ้าว
เมียตำรวจระดับรองภูมิกับ ขายหวย
เขาพูดอย่างนี้พูดเองนะผมไม่ได้พูดนะ
หันมาซื้อกับเมียตำรวจนี่ดีกว่า
เพราะมั่นใจกว่าซื้อกว่าเจ้ากับเจ้าอื่น

ปกติเนี่ยเขาบอกซื้องวดหนึ่งเจ็ดพันถึงเก้าพันบาท

แต่งวดที่สิบหกพฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ย

มั่นใจมากว่ามันจะออกนะครับ

บอกว่าแนะนำซื้อไปเลยซื้อไปเลย
ที่ฝันเนี่ยห้าพันซื้อไปเลย

หมดเงินไปประมาณหมื่นกว่าบาท
หลังจากนั้นพอทราบผลรางวัลโอ้โหดีใจมากเลย
ยืมเงินเพื่อนบ้านมาหนึ่งหมื่นบาท

เมียตำรวจที่ขายหวยเนี่ยที่เขาบอกนะ

เขาบอกจะเร่งอะไรกันนักกันหนาแล้ว
อืม ล่าสุดลูกชายของตำรวจเนี่ยบอกว่า
ถ้าอยากได้เงินเหมือนเดิมไปฟ้องเอา

ครั้งแรกผมก็บอกเขาบอกว่าเออมาเคลียร์ให้ผมหน่อย
ผมก็บอกแต่ว่าเขาก็ว่าเสียใจครับผมเสียใจมากเลยครับ

ครับทุกงวดเลยครับครับคุยที่บ้านเขา
เขาก็บอกว่าไม่มีไม่จ่ายครับ

ท่านบอกว่าทราบแล้วว่าตำรวจนายดังกล่าวเป็นใคร
เบื้องต้นเรียกให้มารายงานตัวที่กองบังคับการตำรวจสอบขอไปฮะกองบังคับการสอบสวนภูธรจังหวัดบุรีรัมย์
เพื่อจะให้มาสอบสวนข้อเท็จจริง
กับเมียตำรวจก็ต้องเรียกมาสอบเหมือนกัน
หากพบว่ามีการซื้อ ขายหวยใต้ดินกันจริงนะครับ

เพราะว่าเป็นนโยบายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ว่าห้ามตำรวจเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับการพนันครับ